คู่ซีคู่ฮาในวงการบันเทิงนอกจากเชอรี่กับพลอยแล้วนะคะ
ยกให้คู่นี้เลยค่ะคุณจ๊ะกับคุณเอม
เห็นหน้าหัวเราะ แล้วปากสีคุณผู้ชม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ซี้กันมากโทรหากันทุกวันทุกคืน บางวันนะจ๊ะ อะไรคะ เออ

สติ๊กเกอร์มาลูกหมาลูกแมวบอกว่าแกเป็นหมาฉันเป็นแมวคือหนักเข้านะคะ

คู่กันอะไรอย่างเงี้ยเอ็มถามจ๊ะตรงๆเอามึงกูเป็นเพื่อนกันมึงแอบชอบกูปะเนี่ย
หนูว่านะมันแอบชอบหนู

ทุกวันเลยทั้งใช้คำว่าทั้งวันดีกว่า
จะเป็นลิงเป็นหมาเป็นลิงเป็นหมาอยู่อย่างนั้น
อันนี้ถ้าส่งเป็นลิงกับหมามาอันนี้มึงกับกู
ถ้าลิงมาเป็นหนูคนเดียวมั่งอะไรอย่างนี้ก็จะจอยคงเหงา

ทุกวันนี้ดิฉันยังสลับกับคุณพลอยส่งคลิปริวบ้าง

แล้วก็จะต้องทักว่าอันนี้ฉันดูแล้ว
นี่เห็นไหมเหมือนกันเลย

อันนี้เอ็มไม่เถียงนะคะเพราะว่าคนขนาดเนี่ยคนนี้ คนไหนอะ
คนที่กองยังจำผิดจำถูกเลย เพราะอะไรรู้ไหมสีผมเธอเขาใช้แบบครีมเปลี่ยนสีผมสีผม
แบบหลอดเดียวกันน่ะซื้อมาแล้วใช้

เอมบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขกับงานโชว์มาก

ฟังทั้งหมดทั้งมวลจากเอมเลยจ้า

เราซื้อสีย้อมผมมาแล้วก็มา